กระบะมาตรงและจะเลี้ยวขวา
ปรากฏมอเตอร์ไซค์ขับผ่านแยกมา
ชนตุ้มเขาให้ฮะให้คุณผู้ชมดูคลิปนะครับ

เป็นสี่แยกที่ไม่มีไฟสัญญาณจราจร

ใช่ค่ะแล้วจังหวะที่เกิดเหตุคุณสืบสกุล
คือเป็นจังหวะที่กระบะเขาจะเลี้ยวไปพ้นอยู่แล้วเชียวนะ

ชนทางด้านท้ายของกระบะไปอะค่ะ

ช่วงจังหวะของการเกิดเหตุนะครับ
ทั้งคนขี่แล้วก็คนซ้อนกระเด็นตกลงมาจากรถนะฮะ
คนขี่ใส่เสื้อสีเหลืองนะครับ
ล้มฟุบแน่นิ่งอยู่กลางถนนนะฮะ
ขณะที่คนซ้อนเหมือนยังมีสติ
ลุกขึ้นมานั่งด้วยความมึนงงแล้วครับ
ส่วนรถกระบะนะฮะก็ขับต่อไปอีกนิดหนึ่ง
แล้วก็จอดลงมาดูคนเจ็บไม่ได้หลบหนีไปไหนนะฮะ
เจ้าของคลิปติดแฮชแท็กไว้ว่า

แล้วก็แจ้งพิกัดมาว่าแฮชแท็กปฐุมธานีคลองสิบสองนะครับ
ค่ะ